นี่ก็คืออาณาจักรของขนมคางกุ้งโอคุสโน
เจ้าแรกในประเทศไทยที่เคยสร้างยอดขายมาแล้วกว่าร้อยล้านบาท
กับโรงงานขนาดใหญ่ที่ได้มาตรฐานสากล
เมื่อเจ็ดปีก่อนนะคะแพรก็เริ่มหยิบตัวคางกุ้งเนี้ย
ขึ้นมาพร้อมกับมีความสงสัยว่าเอ๊ะนี่มันจะเป็นขนมได้หรือเปล่านะ

สุดท้ายนะคะไม่น่าเชื่อเลยว่าหลังจากนั้นเจ็ดปี
ขนมคางกุ้งโอคุสโนจะพาแพร่เดินทางมาได้ไกลขนาดนี้
ความรู้สึกแรกเริ่มเลยนะคะที่เริ่มทำธุรกิจขนมค้างกุ้งเนี่ย
มีความกังวลในเรื่องของสินค้าค่อนข้างเยอะมาก
เพราะว่าด้วยความที่เราไม่รู้ว่าคางกุ้งมันจะขายได้หรือเปล่า
เป็นสินค้าที่ค่อนข้างแปลกใหม่มากในท้องตลาด
ปกติแล้วเราจะเห็นกุ้งที่เป็นตัวกุ้งหางกุ้ง
แต่ว่าเป็นครั้งแรกของขนมเลยที่เราใช้ตัวค้างกุ้งมาทำเป็นขนม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็มองว่ามันต้องไปได้
การเดินทางของโอคุสโนเริ่มต้นที่ความแปลก
และยังไม่มีใครเคยทำมาก่อน
เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย
ที่คัดเอาคางกุ้งมาใช้เป็นจุดขาย
แต่หนทางการทำธุรกิจมักจะมีเรื่องท้าทายเสมอ
โดยเฉพาะกับเด็กวัยยี่สิบต้นที่ด้อยประสบการณ์การทำธุรกิจ
ด้วยความที่เราเป็นเด็กอะค่ะใหม่ประสบการณ์
เราก็จะเจอสิ่งสภาพแวดล้อมต่าง
อย่างเช่นมีคนดูถูกหาว่าเราเป็นเด็ก

จนทำให้เรานะคะปัจจุบันนี้ก็เลยมีเป็นโรงงาน
แต่เชื่อว่าน้อยคนนักนะครับจะรู้จักเด็กผู้หญิงตัวเล็กคนนี้นะฮะ
ที่เป็นเจ้าของนะครับว่าเธอเป็นใครมาจากไหนนะฮะ

เหมือนเป็นพนักงานคนหนึ่งของบริษัทเขาเลยค่ะก็จะได้เงินเดือนแล้วก็ได้เงินเก็บมาด้วย
ครับอ๋อได้มีประสบการณ์ไปทำงานอยู่ที่นู่นด้วยนะครับ
อืม แล้วตอนกลับมาแล้วบอกว่าพ่อแม่ว่า ไม่อยากทำงานรับเงินเดือนแล้ว
จะทำกิจการของตัวเองด้วยวัยเพียงยี่สิบสองปีตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างครับ
เขาก็เห็นด้วยว่าเรามีแบบมีประสบการณ์ในเรื่องของการกลับมาจากที่สโลเวเนียแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบค่ะ ครับ
เขาก็เลยบอกโอเคงั้นก็ลองดูก่อนถ้าถ้ามันไม่เวิร์คหรือว่ารู้สึกว่ายังไม่ใช่
แล้วค่อยไปลองหางานอื่นทำดู อืมพอกลับมาก็เลยเริ่มธุรกิจแรก
วันหนึ่งเราขับรถไปเที่ยวอะค่ะจังหวัดราชบุรีแล้วก็จะเห็นไล่สับปะรดค่อนข้างเยอะ
แล้วก็ไปเห็นไอ้ตัวสับปะรดเนี่ยค่ะคือเป็นฟาร์มสับปะรดเป็นไล่สับปะรดแล้วก็มีคุณลุงเขากำลังคัดสับปะรดขึ้นรถไปขาย
ก็จะมีเข่งเข่งหนึ่งที่เขาทิ้งก็เลยคิดว่าเกิดไอเดียอยากทำไอติมสับปะรด
โดยใช้ตัวลูกสับปะรดที่เราทิ้งอะค่ะมาคว้านแกนออก แล้วก็เอาไอศครีมใส่เข้าไปในลูก แล้วก็ขายตามร้านอาหาร ค่ะ อ๋อ อ๋อ
แล้วแบบนี้ธุรกิจแรกนี้เริ่มทำแบบจริงจังแค่ไหนคะใช้เงินลงทุนเยอะไหมยังไงบ้าง
ใช้เงินลงทุนประมาณหมื่นนิดนิดนะคะอืมด้วยความที่เราทำตัวสับปะรดเอง
ว่าเราเราไปจ้างเขาทำไอศครีมไม่ต้องลงทุนเยอะ อืม แล้วก็ไปวางในร้านอาหาร ก็จะเป็นแหลมเจริญซีฟู้ดบ้างหรือว่าชาวูนางในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าพอทำไปเรื่อยมันมีวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าทำไมปัญหามันเยอะจังเช่นเราเสียเงินกับการขนส่งค่อนข้างเยอะ
เพราะมันต้องใช้น้ำแข็งแห้งแล้วต้องใช้รถห้องเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงั้นเราไปลองหาธุรกิจอื่นที่มันขนส่งง่ายเบาแล้วก็เก็บได้นาน
แล้วก็มีต้นทุนที่เราสามารถควบคุมได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
คิดจะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปเลยไหมคะหรือว่าขายต่อก่อน
ไม่ค่ะยังขายไปเรื่อยแล้วก็มองหาธุรกิจอื่นเข้าไปเรื่อยด้วยทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่ค่ะ
แต่บอกว่าตอนนั้นก็คือหาธุรกิจอื่นด้วยแล้วจะบอกว่าไอเดียการหาธุรกิจใหม่ใหม่เนี่ยค่ะคางกุ้งเนี่ยเกิดมาจากที่เราปาร์ตี้ที่บ้านจริงเหรอคะ
มันเกิดจากที่ว่าวันหนึ่งอะค่ะเพราะด้วยความที่เรากำลังมองหาอย่างอื่นคุณแม่ก็ทำอาหารมีกุ้งมีกุ้งเผาเนี่ยเราก็แกะกินกันแล้วก็จะมีเปลือกกุ้งทิ้งบนโต๊ะเต็มไปหมด
ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากมากนะครับสำหรับตลาดในตอนนั้นเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ย
สังเกตเวลาทานกุ้งก็จะทิ้งหัวทิ้งเปลือกไป
ครับเพราะอะไรครับถึงคิดว่านี่แหละไอ้เจ้าคางกุ้งแหละ

คิดว่ามันมันแปลกอะค่ะสมมุติว่าครั้งแรกที่ได้ยินคำว่า
คางกุ้งทุกคนคงต้องมีความ question mark อยู่ในหัว
ตรงไหนใช่ไหม ตรงไหนคืออะไรกินได้เหรออะไรค่ะ
เราก็เลยเอาตรงนั้นนะคะมาดึงเป็นการตลาดของเรา
แล้วพอเราทำไปแล้วปรากฏว่ามันมีประโยชน์ค่อนข้างสูง
แล้ววันนั้นนะคะหลังจากที่เราพบว่าไอ้ส่วนนี้
ที่เรากินเหลือเนี่ยแล้วคุณแพร่เริ่มจากยังไงคะ?

ทางที่มันจะทำได้สุดท้ายมันทำไม่ได้

หมายถึงลองมาหมดแล้ว เหมือนที่น้องเขาพูดจริงๆที่เขาบอก

คิดว่าเอา เปลือกกุ้งทอดมา เออ เก่งครับ แบบนี้ ใช่ ค่ะ ทดลองไปนานมาก อยู่ประมาณ สามร้อยหกสิบสาม กระทะค่ะ ใช่ไหม นี่นับเลยนะเนี่ย สามร้อยหกสิบสาม นับไว้ด้วยค่ะ

แล้วแบบเรา final ที่สุดคือตรงสามร้อยหกสิบสาม

ตั้งสามร้อยหกสิบสามกระทะ
แน่นอนล่ะการทดลองแต่ละครั้งมันมีต้นทุนนะเรา
เรามีต้นทุนอะไรยังไงมามาทำการทดลองเยอะขนาดนี้ครับ
เงินเก็บจากตอนที่ไปสโลวีเนียค่ะ
แล้วก็ไอศครีมสับปะรดเอามาต่อยอดธุรกิจนี้
ใช่ ใช้เงินลงทุนอยู่ประมาณสามหมื่นบาท
และไม่ใช่แค่นั้นนะครับจะบอกว่าหลังจากได้สูตรที่เหมาะอร่อยแล้วนะครับ
น้องแพร่ครับก็เริ่มเอาไปเสนอขายที่ร้านกาแฟใกล้บ้าน
ตอนนั้นก็ตั้งชื่อขนมนี้ว่าออคุสโน
ค่ะ อะทุกคนต้องบอกว่าเอ๊ะชื่อแปลกจังออกุสโน
มันมาจากคำว่าอะไรมันแปลว่าอะไรครับ
ก็คือประเทศที่ไปทำงานเหมือนมันเป็นจุดเปลี่ยนว่า

ก็เลยลองมาหาอะไรที่มันเป็นของตัวเองดู
พอเราไล่ชื่อแล้วก็เริ่มเริ่มแพ็คใส่
แล้วก็ไปวางขายตามร้านกาแฟด้านหลังซองเราก็จะมีชื่อเบอร์ติดต่อเรา
เผื่อใครสนใจอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปวางขายแล้วก็
ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าคนจะชอบหรือไม่ชอบอะค่ะ
เราก็เลยเอาตัวเองเข้าไปนั่งอยู่ร้านกาแฟด้วย ไปสังเกตการณ์
ใช่ เขาไปสังเกตเหรอครับ คือเราไปนั่งฟังว่าโอเคลูกค้าเขา
ชอบแบบไหนบางทีก็มีถามพนักงานด้วยว่าเออแบบเป็นยังไงบ้าง
แต่ว่าอยากรู้อย่างหนึ่งค่ะว่าทำไมต้องไปเริ่มขายที่ร้านกาแฟ
อืมคิดว่ามันใกล้ตัวที่สุดที่ที่เราจะสามารถรู้ feedback ได้
เฝ้าประมาณใช้เวลาอยู่ประมาณสักเกือบสองสามอาทิตย์นะคะ
ไปนั่งเฝ้าแต่ไม่ใช่ทุกวันนะคะจะแบบวันเว้นวันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ไปเอา feedback มากลับมาปรับสูตรให้มันเป็นตามที่อร่อยแล้วก็ไม่อมน้ำมัน ครับ แล้วฟีด
เป็นยังไงบ้างคะ ก็พอเริ่มทำไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งอะค่ะ
เออน้องสนใจส่งออกไปประเทศจีนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ โอ้โห โอ้นั่นตลาดใหญ่เลยนะครับ
ใช่เพิ่งวางไว้แป๊บเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยได้ส่งออกไปจีนแล้ว
ด้วยความที่เราเป็นเด็กอะค่ะแต่เขาถามเรากลับมาคำถามหนึ่งว่า
เราตอบว่า ไม่มีค่ะ
ไม่รู้ว่าทำไงเขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้น
ถ้างั้นลองดูถ้าสนใจเขาก็ให้เบอร์ติดต่ออะไร
ก็คือเหมือนกับให้เราไปทำการบ้านมา
ไปทำมาให้มันได้มาตรฐานขึ้นใช่ไหมคะ

ต่อว่าเอาไงดีทำดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องชายก็คุยไปคุยมา
สุดท้ายก็ได้ผลสรุปว่า โอเคเราว่ามันถ้าอยากโตก็ต้อง
ก็ต้องลองดูเราก็เลยไปลองหาเช่าเหมือนเป็นพื้นที่เล็กเล็กอะค่ะ
เพื่อที่จะขอออยขอ จี เอ็ม พี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้มันถูกหลักมาตรฐานครับเห็นว่าช่วงนั้นนะครับ
ช่วงของการที่จะทำให้ได้มาตรฐานให้ได้ออยเนี่ย มันท้อมากเลยเหรอ
มันหนักหน่วงมากเลยเหรอครับ เป็นยังไงครับ คืออย่างแรกเลยคือเรา
เราจบวารสารมาเราไม่มีความรู้ด้านนี้ครับสิ่งที่เรารู้อย่างเดียวคือ
การกระบวนการผลิตของโรงงานว่ามันต้องเป็นของขนมอะค่ะว่าจะต้องเป็นแบบไหนแบบไหน
เราก็เลยวาดใส่ เอ สี่ เป็นผังไว้ว่าห้องนี้ห้องนี้เป็นอย่างนี้ แล้วทีนี้พอเราลอง ครับ
ดูว่าเราอยากจะหาที่ปรึกษาก็ราคาค่อนข้างสูงหลายหมื่นอยู่
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแพงเกินอะไรอย่างเงี้ยก็โทรหาออยสมุทรประการ
ก็มีโอกาสได้คุยแล้วก็เข้าไปนั่งคุยกับเขาแล้วก็เจอเขาเขาก็อธิบายให้ฟังว่า
โอเคต้องเป็นแบบนี้นะแล้วก็แก้แก้ไขแล้วกลับมากั้นห้อง ค่ะ อืม
ทีนี้เราด้วยความที่เราเป็นเด็กอะค่ะเราก็ไปหาอาคารเช่าทำเป็นห้องขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอถึงวันคิวแล้วก็นัดจัดทำอะไรเสร็จปุ๊บวันคิวนัดออยเขาก็มา
ปรากฏว่าคนที่เขามาก็คือคนเดียวกับที่เขา อ่า
ใช่คนที่แนะนำเราพอดีเราคิดในใจว่า ก็ผ่านฉลุยเลย
สรุปว่าไม่ผ่าน ด้วยความที่เราไม่มีความรู้อะ
เรื่องของโครงสร้างอืมตอนที่เราทำไปสักพักหนึ่งอะค่ะ
เหมือนพื้นที่เราไปเช่าปกติคือมันต้องตรงใช่ไหมคะ
แต่อันนี้มันเป็นแอ่งไงเหมือนกระทะ
กลายเป็นว่าบอร์ดที่เราไปกั้นผนังเบาหรือว่ากระจกที่เราใส่เพื่อข้าม
เพื่อข้ามแต่ละห้องอะค่ะครับมันก็ล้าวมีช่องโหวแล้วจังหวะที่เขามาตรวจอะ
กระจกมันหล่นมาแตกพอดี เขาก็ให้เหตุผลว่าเออมันเป็นอาหารมันต้องปลอดภัย
ถ้าเศษกระจกหรืออาหารมันหล่นลงไปในอาหารมันก็ไม่ปลอดภัยแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม
สุดท้ายพอโอเควันนั้นออยไม่ผ่านเลยโทรไปหาเจ้าของอาคาร
เขาก็เหมือนปฏิเสธเพราะว่าเขาให้ให้เราเช่าไปแล้วมันเป็นพื้นที่ของที่ของเราที่เราต้องรับผิดชอบ
ไม่รับคืน ใช่ ไม่รับผิดชอบ ใช่สุดท้ายก็ไม่รู้ทำไงอะค่ะ หมายถึงว่าเรา ต่อไปเลย
ก็เลยเอาป้ายไวนิวอะค่ะเขียนปริ้นต์มาเลยใหญ่มากเลย
แต่จำข้อความแน่ๆไม่ได้แต่ว่าเขียนประมาณว่าใครที่จะมาเช่าอาคารแถวนี้คือไม่ต้องเช่า
แล้วเจ้าของอาคารเขาก็เลยยอมคุยด้วยครับสุดท้ายเขาก็เลยคืนเงินให้หมดเลย
ก็ยังดียอมจบปัญหากันที่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยได้เงินคืนมาเหมือนเริ่มต้นศูนย์ใหม่ไม่ติดลบ
ถึงได้เงินคืนมาก็จริงแต่ว่าในตอนนั้นก็ติดต่อคุณพี่ที่บอกว่าจะเอาสินค้าเราไปขายที่เมืองจีนไม่ได้เหมือนกัน

ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะไปต่อดีไหมหรือจะหยุดดี
ตอนนั้นคิดยังไงอยู่จัดการปัญหานั้นยังไงครับ?
ก็นั่งคุยกับน้องชายว่าเอ๊ะหรือเราไม่ได้เหมาะกับเจ้าของธุรกิจเราไปลองหาอะไรทำที่แบบได้เงินเดือนสวัสดิการที่มั่นคงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
คุยไปคุยมาจะได้ผลสรุปตอบว่าอยากทำต่อเพราะคิดว่ามันน่าจะไปได้
ก็เลยนั่งเป้าวางแผนว่าโอเคงั้นเราจะขายใครทำที่ไหนก็นั่งคุยกันเป็นกิจจัดลักษณะค่ะ
ก็เลยได้เป้าหมายว่าโอเคอยากขายที่พารากอนเพราะที่พารากอนมีนักท่องเที่ยวเยอะที่สุด

คือฝันว่าจะเข้าพารากอนที่แรก ครับ แล้วก็โอเคงั้นถ้างั้นเราออกแบบแพคเกจจิ้งใหม่
ครับ แล้วก็ทำยังไงที่จะให้เข้าไปอยู่ในพารากอนได้ก็ต้องมีพวกมาตรฐานต่างต่าง น้องแพรบุก
ก็คือคนจะมีขนมแค่ชิ้นสองชิ้นแพรก็เลยคิดว่าของแพรเอามาเป็นซองด้านดีกว่าแล้วก็เอาขนมมาเป็นกองเลยอย่างที่สามก็คือสังเกตเห็นว่าบนชั้นอะสีขาวคือน้อยมาก แทบจะไม่มีเลย ทุก คนสีหมดเลย ใช่ อืมอืม ซอง สีขาวอืม
ถ้าเราเป็นสีขาวขึ้นมาอาจจะเด่น มันจะเด่นกว่า
อ๋อ แล้วก็ซองสีขาวสุดท้ายก็คือทุกคนอะ
ใช้เป็นเหมือนอ่าตัวหนังสือพิมพ์ เราก็เลยเขียนว่า ครับ

ใช่ทุกอย่างเป็นเหมือนลายมือเขียนหมดเลย

เราก็โทรศัพท์ที่แรกที่เราอยากจะเข้าคือพารากอนพารากอน.
ถึงวันที่ทำร้านเสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปนั่งพร้อมขนมเราสองห่อ

ก็คุยกับเขาอธิบายเขาฟังว่าเป็นยังไงยังไงสิบห้านาที

แล้วเขาก็เดินกลับไปที่โต๊ะเขาค่ะ
เดินกลับมาพร้อมหนังสือสัญญาสามฉบับ
ฉบับเลย ใช่ ถือว่าเข้าง่ายเลยนะคะ ตอนนั้นก็เลยตก

เขาได้แล้วเหรอ ใช่ใช่ โอ้โห

ที่สองคือสินค้าน้องแปลกใหม่น่าสนใจ อืม
ที่สามคือน้องเลือกมาเข้าพารากอนที่แรกทำไมพี่ถึงจะไม่เลือกล่ะ

แสดงว่าตอนนี้คือดีแล้วนี่ก็คือมีโรงงานแล้วใช่ไหมคะ
มีที่ขายแล้วนะคะสินค้าก็ดีงามแล้ว

พอเราได้เข้าไปวางค่ะมันเหมือนเป็นเพิ่งเป็นก้าวแรก

เข้าไปวางขายประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็

ว่าด้วยความที่เหมือนพอเราไปค่ะมันเป็นสินค้าใหม่

ตอนที่ส่งของค่ะเราก็มีโอกาสได้เหมือนเข้าไปส่งของเอง

พอผ่านไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เลยไปเจอพี่เขาแล้วก็บอก

ก็มีคนหยิบขึ้นมาดูเยอะบางคนก็ซื้อบางคนก็ไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ย
บางคนก็ถามว่ามันคืออะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็เลยเกิดไอเดียจากคำพูดพี่เขาค่ะว่า

เราก็ไปแจกเลยวันนั้นเตรียมมาประมาณเกือบเกือบพันห่อค่ะ
แจกใช้ซองจริงเลยให้คนจำหน้าซองเอง
คือแจกเป็นห่อเลยคนละหนึ่งเลย
ใช่ใช่เพราะยอมถือว่าเป็นค่าการตลาดให้คนได้รู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
พอแจกปุ๊บ วันสักสองสามวันต่อมา

เป็นเกือบสิบรังอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็เลยเกิดไอเดียว่าเฮ้ยจริงแล้วต้องไปให้คนรู้จักให้คนชิมหลังจากนั้นทั้งปีก็เลยออกบูธทั้งปีเลย

ครับ ตอนนั้นก็เลยมีขายออนไลน์ขึ้นเยอะขึ้นเรื่อย
สุดยอดฮะ ค่ะ โอ้น้องแพรสุดยอดจริงๆนะ
เรียกได้ว่ามีครบเลยอะทั้งความพยายามทุ่มเทครับ
ใจกล้าบ้าบินด้วยนะโอ้อยากจะรู้จริงๆถามหน่อย
อะไรที่มันทำให้เราเนี่ยไม่รู้จักคำว่ายอมแพ้
ว่าอาจจะเป็นเพราะตอนนั้นนะคะแพทย์เด็ก
คำที่เขาบอกว่าวัยรุ่นไฟแรงอะค่ะว่าจริงอะค่ะอืม
พอเราอายุเท่านี้แล้วเรามองย้อนกลับไป
ตอนนั้นเราก็คงเป็นแบบเออใช่แบบนั้นจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ.
ครับแต่จริงจริงถามว่าถามว่าผ่านแต่ละอย่างมาได้ไง
คือแพทย์คิดว่าถ้าเราไม่ลงมือทำ
เราจะไม่มีทางรู้ผลลัพธ์
จากวันแรกนะคะที่เริ่มขายขนมคางกุ้งเนี่ย

เหมือนว่าความฝันในการส่งออกสินค้าเนี่ย

ก็คือตอนที่เราไปออกบูธที่ไทเฟคใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นปีสองพันสิบห้าค่ะ
เพิ่งเริ่มวางขายในพารากอนเนี่ยปีต้นปีเลย
แล้วกลางปีก็ไปออกเพราะเขาจะมีทุกกลางปี
ก็เหมือนรุ่นพี่ชวนไปออกบูธอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยไปออกพื้นที่เล็กประมาณแบบสองคูณสามเมตรหรือประมาณเนี้ยเล็ก

ยังคงยืนยันในสับปะรดอยู่
ยังคือสับปะรดไอติมสับปะรดเราก็ยังไปวางอยู่ถูกไหมครับ
ไอ้ขนมค้างกุ้งคือคนลุมเยอะมาก
แล้วก็ขอซื้อกันหมดเลยเลยค่ะ
ก็มีโอกาสได้เจอจัดซื้อหลายท่าน
ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนจนสุดท้ายค่ะเจอคนของรายการทีวีช่องหนึ่ง
เขามาสนใจเขามาติดต่อให้ไปเชิญไปออกรายการ
เรียกว่านับตั้งแต่วันแรกนะคะจากการเริ่มต้นธุรกิจเล็กเล็กนะคะ
ทำในครัวเรือนตั้งแต่ปีสองพันสิบสามนะคะ
กลายมาเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ในวันนี้
ตอนนี้นะคะเห็นว่าส่งออกไปต่างประเทศหลายประเทศแล้วด้วย

ถ้าหลักจะเป็นอเมริกากับสิงคโปร์

มาเกาฮ่องกงเกาหลี

แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านพม่าเวียดนามอะไรอย่างนี้
แล้วยอดขายไปถึงเรื่องยอดขายบ้าง

ถิติสูงสุดต่อปีที่เคยทำได้เท่าไหร่ครับ

ร้อยล้านบาทนะครับ
ว่าช่วงหลังที่เราเจอโควิดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ด้วยความส่งออกหรืออะไรต่างก็มีประสบปัญหา

ก็ยอดตกตามเป็นตามเรื่องปกติไป

อาจจะด้วยความโชคดีค่ะพอวันหนึ่งเราทำคางกุ้งใช่ไหมคะ
ก็จะเจอว่าวัตถุดิบขึ้นราคาขึ้นไม่หยุดเลย

เราเปิดโรงงานผลิตอิฐบล็อกดีไหม
น่าสนใจดีต้นทุนก็ถูก เราก็เลยโอเคงั้น ครับ
ปัจจุบันนี้ก็เลยไปสร้างโรงงานอิดบล็อกอยู่อีกที่หนึ่ง

กลับกลายเป็นว่าค้างกุ้งเจอในเรื่องของส่งออก
ถูกไหมคะแต่ธุรกิจอินบล็อกคือขายดีมาก
เพราะคนกลับบ้านคนก็ต่อเติมบ้านอะไรขอถามชื่อเรื่องชื่อแม่ต้อง
อยากรู้เห็นว่าตอนแรกน้องแพลร์ชื่อว่าพิมมาดา
ทำไมถึงเปลี่ยนชื่อเป็นแบบฐานวีคะมีพระท่านทักว่าเออพิมมาดาค่ะ
ดีหมดเลยเสียอย่างเดียวคือเก็บเงินไม่อยู่ แล้วก็เลยมาลองนั่งดู เอ้า
เออก็อาจจะจริงนะเพราะว่าพอเราเริ่มมีเราก็ไปไม่หมดไปกับธุรกิจ
ก็หมดไปกับอะไรก็ไม่รู้ที่เราต้องเสียอะไรครับ ค่ะ ก็เลยลองเปลี่ยนท่านก็ตั้งมาให้เลย
ชื่อฐานวีเพราะว่าเหมือนมีหลักฐานมีมีความมั่นคงด้วยตัวเอง
พูดได้เลยนะคะว่ากว่าจะมีวันนี้เส้นทางมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะอยากรู้เคล็ดลับค่ะที่ทำให้น้องแพร่ประสบความสำเร็จแบบทุกวันนี้ค่ะ
จริงแพรมีอยู่คำประโยคนึงคือคำว่าอดทนจะทำให้ชีวิตดีขึ้น
ถ้าเราอดทนถึงวันที่มันดีขึ้นมันก็จะดีถูกไหมคะแต่ถ้าเราอดทนไม่ถึงก็คือล้มเหลว
มีผู้ใหญ่หลายท่านเคยบอกแพลไว้เหมือนกันเวลาเราเดินบนถนนนะคะมันมีเม็ดเงินหล่นอยู่บนพื้นเต็มไปหมดเลย
แต่เราจะมองเห็นแล้วก้มลงไปหยิบมาหรือเปล่า
เสมือนกับโอกาสถ้าวันหนึ่งมีโอกาสเข้ามาแล้วเรารีบคว้าทำณตอนนี้ก็จะมีโอกาสโตถูกไหมคะ
จะเจอคำว่าประสบความสำเร็จได้ดีกว่า แต่ถ้าเราปล่อยให้โอกาสนี้ที่ผ่านไปอีกสักยี่สิบปีมันกลับมาใหม่คำถามคือยังมีแรงทำมันอยู่หรือเปล่า
อ่าถูกต้องนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ฟังมาทั้งหมดนี้นะครับผมว่าทุกความสำเร็จนี่มีราคาของมัน
อยากให้แขกรับเชิญของเรานะฮะในวันนี้เป็นเหมือนพลังนะครับที่บอกให้ทุกคนรู้ว่า
ถ้าเราไม่ล้มเลิกเสียก่อนนะฮะอย่างไรซะเราต้องมีวันชนะอย่างแน่นอนครับ
ใช่ค่ะพวกเราทุกคนนะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่สู้อย่ายอมแพ้นะคะ
วันนี้นะคะต้องขอบคุณน้องแพรนะคะหรือคุณฐานวีพัฒนาปรัชญาพงศ์นะคะ
เจ้าของธุรกิจคางกุ้งโอคุสโน่ค่ะ ขอบคุณครับ